สวัสดีครับ

ที่จะชี้ชะตาครอบครัวของน้องเจ็ดจากจังหวัดเชียงใหม่
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้มากน้อยเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับคำตอบและคำถามสี่ข้อนะครับ

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เด็กสาวลุ้นนะ

นะยาย หนู

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องเมโรเดียนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โน้ตตัวซอนคือตำแหน่งใด

ตัวเลือกที่สี่

ลูกรับห้าพันบาท ถูกไม่ถูกแก้มลุ้นลูกลุ้นถูกไม่ถูก

ก็คือตัวซอนนั่นเองโน้ตตัวซอนนะครับ

ในตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต
พันบาท เพราะฉะนั้นน้องแก้มทำได้แล้ว

ข้อสองนี้จะได้เงินหมื่นกลับไปบ้านหรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับคำถามเรื่องนี้ครับ
เรื่อง การเดินทาง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รถสองแถวสีอะไร
ไม่ได้มีต้นสายอยู่ที่สถานีขนส่งช้างเผือก

เลือกตอบตัวเลือกที่สามสีขาว

หมื่นบาท

ว่าเงินแสนและเงินล้านจะได้กลับไปบ้านหรือไม่นะครับ
ข้อต่อไปผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง โรงเรียนบ้านแม่นาจรครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จากป้ายเรื่องใดไม่ใช่รางวัลที่โรงเรียนบ้านแม่นาจรได้รับ

น้องเจ็ดนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
เสมาปปศซึ่งเป็นคำตอบที่
นาจรนะครับไม่ได้รับรางวัลนี้รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการตัว
เลือกที่สามครับส่วนที่น้องเจษเลือกนะครับรางวัลเสมานั้นนะฮะจากป้ายนั้นที่โรงเรียนได้รับโล่รางวัลเสมาปปสได้
ครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจากกระทรวงศึกษา

พลาดไปข้อเดียวนะครับอย่าเพิ่งใจเสียนะ
เหลือข้อสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม
คำถามเรื่องนี้ครับเรื่องยายบุญมี

บัตรประจำตัวประชาชนของคุณยายบุญมี
ระบุวันออกบัตรไว้เมื่อใด

แม่บัวซอนนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ข้อนี้หนึ่งแสนบาทกลับบ้านนะครับ ผิดนะ

ไม่เป็นไร
บัตรประจำตัวประชาชนของคุณยายบุญมี
ระบุวันออกบัตรไว้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
ครอบครัวของน้องเจ็ดจากจังหวัดเชียงใหม่
ได้รับทุนต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
แม่จ๋าเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
แม่จะเอาไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนกันก่อนได้บ้างครับ
เอาไปเก็บไว้ให้ เด็กไปโรงเรียน
ส่วนหนึ่งไว้ซื้อกับซื้อข้าวซื้ออะไรให้ ลูกครับ

มุมหนึ่งของจังหวัดนี้ของอำเภอนี้
ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวที่น่าเห็นใจ
แล้วก็ยังมีครอบครัวหนึ่งที่มีเด็กกระตันยูมาเกิด
ทุกคนครับที่ดูครอบครัวนี้ผมว่า
คงต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมแน่นะ

โรงเรียนครับฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับทางโรงเรียนแล้วก็ทางจังหวัดนะครับ
ถ้าเผื่อว่ามีงานของทางจังหวัดก็ดีทางอำเภอก็ดีนะครับ
อีกหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านแม่นาจร

ก็จะมีนักร้องหนุ่มรูปหล่อคนนี้เสียงดีด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นช่องทางทำมาหากิน

นี้ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวและขอบพระคุณที่มาร่วมรายการนะครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ผมได้เงินหนึ่งหมื่นบาทจากทางรายการนะครับ
ผมก็จะเอาไปใช้หนี้แล้วก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัว
เช่นเอาไปซื้อค่ากับข้าว
แล้วก็เอาใช้จ่ายใช้จ่ายโรงเรียนครับ

และขอขอบคุณพ่อหลวงสายันอินทรและผู้ช่วย
ทองดีกูออได้ส่งครอบครัวนี้มาในเกมต่อชีวิตค่ะ
ขอขอบคุณพี่น้องสาบ้านแม่นาจรทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยายดีใจมากที่ได้มากรุงเทพในวันนี้ค่ะ